คือมีชาวบ้านแจ้งกู้ภัย
ให้มาช่วยจับตัวเงินตัวทอง
คือกู้ภัยก็ถามว่าตัวมันใหญ่ไหม
จะได้เตรียมเจ้าหน้าที่ไปแบบพอประมาณอะไรอย่างนี้

เหนื่อยแทนเลย นี่ค่ะมี

เท่ากันจริง ใช่คน

จะเทียบกับจราเข้ป่ะคะ เขาบอกตัวเล็กอะคุณผู้ชม

น้ำหนักห้าสิบกิโลกว่าได้นะ ไม่เล็กแล้วล่ะ
กู้ภัยปลวกแดงค่ะก็ยื้อยุดฉุดกระชากสู้กับตัวเงินตัวทองตัวนี้นะคะ
คุณผู้ชมคือกู้ภัยแบบเสียท่าโดนมันงับขากางเกงขาดเลยนะ
แต่กู้ภัยก็แบบขยับขาออกอะนะคะ

เก้าโมงเช้าวันนี้ค่ะศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ในสำริทพุทธโสอายุสี่สิบค่ะคือกู้ภัยรหัสห้าห้าศูนย์
เป็นคนออกไปจับนะคะค่ะทำแล้วจริงจริงชาวบ้านบอกตัวเล็ก
เขาเลยไปคนเดียวไงมิ้น ไปคนเดียวอ่า ไปคนเดียวด้วย
แต่ว่าไม่ได้จับได้นะจ๊ะ โทษนะคะนี่คือถ้าเอาวัดตั้งแต่หาง
จนถึงหัวระหว่างแนวตั้งตรงสูงกว่าพี่กู้ภัยอีกนะคะ
คนเดียวแต่จับได้ค่ะ นี่ค่ะคือเนี่ยมันตัวใหญ่ค่ะ เก่งเหมือนกันนะ
พี่กู้ภัยบอกว่าเอาจริงถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ต้องสามคนอย่างน้อยมาช่วยกันจับ
เพราะแรงมันเยอะไหนจะแรงฟาดหางไหนจะแรงเหวี่ยงแรงมันเยอะมากนะคะ
คือพี่สำริทเนี่ยเขาก็พยายามจะจับแหละต่อให้ไปคนเดียวก็พยายามจะจับ
ค่ะชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้นี่กางเกงขาดเห็นไหมคะ
เพราะว่าฟันมันคมมากเลย มันคมแล้วน้ำลายมันอะใช่ไหมมิน
มันจะแบบถ้าเกิดกัดเข้าไปนี่ต้องไปฉีดยาแบบพิสุนักบ้าอะไรแบบนี้เลยนะคะ
เชื้อโรคมันเยอะนี่ค่ะต้องไปฉีดวัคซีนฉีดอะไรเลยค่ะ
สู้อยู่พักใหญ่ใหญ่แต่สุดท้ายก็จับมันกดลงพื้น
ปากมัดมือมัดเท้าอะไรได้สำเร็จนะคะนี่ค่ะ
ก็เจ้าของบ้านไปขอแรงเพื่อนบ้านมามาช่วย
สุดท้ายเลยจับไว้ได้แบบนี้ค่ะ แล้วสุดท้ายทำยังไงต่อ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ แล้วน้องเขาจะกลับมาอีกไหม
ธรรมชาติก็ควรจะไกลหน่อย ไกลจากบ้านคนสักนิดหนึ่ง
สงสัยคนแจ้งอาจจะแบบเห็นจากระยะไกลหน่อยอ๋อตัวนิดเดียว
บอกกู้ภัยต้นนิดเดียว พอมาเห็นระยะใกล้ไม่นิดเลยนะคะ ค่ะ
กู้ภัยบอกยังดีมีเพื่อนบ้านมาช่วยสุดท้ายเลยจับได้นะคะ แต่